โพสต์อินสตราแกรมหลังจากคุณแม่พนิดาขอให้ชนะสูตรศพคุณแตงโมอีกครั้งที่บอกว่าเพิ่งเห็นสภาพศพรูปคุณแตงโมน่ะคุณพศอานนท์ภูมิกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับโพสต์ข้อความว่าอันนี้สงสัยแล้วก็งงทำไมแม่บอกว่าเพิ่งจะเห็นรูปแตงโมเลยขอผ่าใหม่แต่จำได้ว่าแม่ขึ้นรถตู้ไปดูศพของแตงโมคนเดียวเลยนะ
เห็นออกทีวีด้วยพร้อมแคปชั่นตอกย้ำว่าเห็นพี่ไทยตะโกนให้แม่ดูคนเดียวจิ้งจกมาก ๆเฮ้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ะ เออผมไม่เข้าใจอันนี้อะโดยหลังจากพบศพนะเมื่อบ่ายวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์คุณแม่พนิดานะครับไปดูศพลูกสาวแม่ร่ำไห้จิ้งจก แปลว่าอะไรอะด้วยความโศกเศร้าเสียใจแล้วเป็นลมล้มทั้งยืนไปน่ะเจ้าหน้าที่ต้องช่วยการปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติขึ้นมาและพากลับไป
รอดูแม่อีกทีนะฮะผมอ่านตามตัวสะกดนะครับรวมถึงชาวเน็ตนะฮะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกเป็น
จำนวนมากเลยทีเดียวเชียวแหละครับ